เรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่ง
ในผับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ

แต่ว่าญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า

ญาติของผู้เสียชีวิตก็เพิ่งมาออกรายการ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทั้งเรื่องของกลุ่มผู้ต้องหา

จริงแล้วเขาไปเที่ยวกันตั้งหกเจ็ดคน

น้องที่เสียชีวิตก็มีเพื่อนไปด้วย
แล้วเพื่อนหายไปไหนหลังจากเกิดเหตุ

แล้วก็มีอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากการข่มขืนด้วยหรือเปล่า
คือมันมีหลายประเด็นที่ทางญาติติดใจสงสัยนะคะ

ส่งข้อความมาคุยกันได้ในทุกประเด็นข่าวเลยค่ะ

โดยเฉพาะความคืบหน้าจากทางตำรวจด้วยนะ

เขาก็สอบสวนอะไรไปพอสมควรแล้วล่ะนะครับ
รอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

คือพอมีคดีนี้เกิดขึ้น
แล้วได้เห็นภาพชัดจากกล้องวงจรปิดกันเนี่ยนะ
ผู้ต้องหาที่ตำรวจพาตัวมาทำแหลงข่าว

แต่ว่าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดี

ใส่เสื้อเหมือนเกาะอกสายเดี่ยวสีดำ

ความคืบหน้าของคดีนะครับ
ที่เกิดเหตุที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีเนี่ยนะครับ
จากเหตุที่หญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี

หรือว่าน้องกิฟต์นะครับ
ถูกกลุ่มผู้ชายสี่คนอุ้มจากผับแห่งหนึ่ง

เอาไปรุมโทรมที่ลงผลไม้ในอำเภอมะขาม
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกยี่สิบหกพฤษภาคม
ต่อเนื่องกับรุ่งเช้าของยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะ
แล้วคนก็ไปเจอศพเช้าวันรุ่งขึ้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดคือพยานหลักฐานสำคัญ
ในการนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
จากกล้องวงจรปิดที่ผับแห่งนี้เห็นผู้ชายสี่คน
กำลังหามหญิงสาวในสภาพหมดสติอย่างทุลักทุเล

ผู้ชายเสื้อขาวกับเสื้อดำก็ช่วยกันอุ้มหญิงสาวคนนี้
จากในภาพจะเห็นว่าช่วงเวลานี้มีผู้หญิงคนหนึ่งคอยถือกระเป๋าเดินตาม
ตกลงแล้วทราบชื่อนะครับว่าเธอชื่อสิริ
เป็นเพื่อนของกลุ่มผู้ต้องหาคนหนึ่งด้วยนะครับ
หากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าเสื้อของผู้เสียชีวิตที่ใส่

กับเสื้อตอนที่พบตอนที่เสียชีวิตมันคนละตัวกันด้วย
ใช่ค่ะตอนที่พบเป็นศพเสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีน
ซึ่งเป็นคนละตัวกับที่เห็นในคลิปกล้องวงจรปิดที่ผู้ชายอุ้มหามออกไป
ครับขณะที่กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าผับก็จะเห็นว่าทันทีที่กลุ่มผู้ต้องหา
อุ้มหญิงสาวที่หมดสติผ่านไปคนแถวนั้นก็มองนะก็ถือว่ามองเห็นกันหมดได้รับความสนใจนะครับ
แต่ว่าไม่มีใครทัก พอออกมาที่ริมถนนก็ไปถึงลานจอดรถ
ทั้งหมดก็ยังสวนทางกับคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจเราก็ไม่รู้ว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นรอปภแต่แต่งกายคล้ายตำรวจก็ผ่านกันไปแบบเนี้ย
หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าก็เพราะมีผู้หญิงเดินไปด้วยอีกคนนึงไง
คนก็เลยไม่ทักไม่ช่วยก็นึกว่าอ๋อเป็นกลุ่มเพื่อนกันไม่อันตรายอะไร
ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มก็มีผู้หญิงอีกคนเนี่ยเดินตามคอยดูอยู่อีกคนอะไรแบบนี้
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็ไม่กล้าช่วยไม่กล้าถามครับ
ผู้ชายกลุ่มนี้ก็เร่งฝีเท้าแล้วก็ไปถึงรถกระบะ แล้วก็ขับรถกระบะออกจากผับแห่งนี้ไป
เดี๋ยวจะมีเรื่องของเวลาไทม์ไลน์เราเล่าให้

เพราะว่าพอเอามาที่ไว้ท้ายรถกระบะแล้วเนี่ย
ก่อนจะขับกระบะออกไปเนี่ยกินเวลาเป็นชั่วโมงอยู่
เพราะว่าผู้ชายพวกนี้เหมือนกับเข้าไปในผับอีกทีหนึ่งก่อนด้วยนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุสลดใจไปสิบเจ็ดวัน
ถ้าย้อนไปดูเรื่องราวต่างของผู้เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็ไปสืบค้นกันจนพบว่าหญิงสาวผู้เคราะหร้ายคนนี้
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ในธรรมนองที่ว่า
สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจในเข้มแข็งกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว
ก็มีเพื่อนเข้ามากดไลค์มาแสดงความคิดเห็น
เจ้าตัวก็ได้ตอบกลับไป
ชวนเพื่อนมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดนะสิบสี่พฤษภาคม
ชาวเน็ตเขาก็ไปสังเกตเห็นข้อความหนึ่ง
หญิงสาวคนนี้คุยแซวกับเพื่อน
เรื่องเปลี่ยนสถานที่เที่ยวตอนกลางคืน
แต่มีหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาเนี่ยที่ชื่อว่าบอลเนี่ยนะ

หญิงสาวผู้เสียชีวิตคนนี้ ก็ยังตอบกลับแท็กชื่อคนร้ายคนนี้

ค่ะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สงสัยว่า
น้องกิ๊บผู้เสียชีวิตรู้จักกับหนึ่งในผู้ต้องหาหรือเปล่า

ทีนี้มาดูประเด็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุนะคะ
ก็จะเห็นผู้หญิงเนี่ยค่ะใส่เสื้อสีดำเหมือนเกาะอกเหมือนสายเดี่ยวเล็กอะค่ะ
ผมประบ่าเดินมาด้วยก็คือเหมือนกับช่วยกลุ่มผู้ชายผู้ต้องหาเดินมาด้วยกัน
แล้วก็ถือกระเป๋าให้ด้วยถือกระเป๋าให้กับน้องกิฟผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ ครับ
คนก็เลยเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ตกลงเป็นใคร
เป็นเพื่อนของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตหรือเป็นเพื่อนกับกลุ่มผู้ชายผู้ต้องหา
ทีนี้เนี่ยพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็เลยเกิดคำถามว่าเป็นเพื่อนของใครกันแน่
แอร์เนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะแต่แอร์เนี่ยเป็นเพื่อนกับน้องกิ๊บผู้เสียชีวิต
แอร์เขาบอกว่าตอนตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีได้แชทคุยกันกับกิฟต์ค่ะบอกว่าแอร์จะกลับแล้ว
ตีสอง สี่นาทีก็คือผ่านไปสักสิบเจ็ดนาทีแอร์บอกว่าเช็คบินแล้วไปรอที่รถนะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านตีสองสิบหกนาทีค่ะ
น้องกิ๊บอยู่ในสภาพหมดสติแล้วก็ถูกอุ้มออกมา
ตีสามยี่สิบหกนาทีรถกระบะที่เอาน้องกิฟต์ใส่รถขับออกจากร้าน
แอร์เขาเลยบอกว่าลองดูสิช่วงเวลาเนี่ยมันต่างกันมาก
แอร์บอกว่าแอร์เช็คบินตั้งแต่ตีสองแล้วแล้วก็มีการแชทคุยกันกับน้องกิฟ
ตั้งแต่ตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดแล้วว่าจะกลับแล้ว ก็เลยยืนยันว่า ครับ
แอร์เนี่ยไม่ใช่คนที่เดินไปกับกลุ่มผู้ต้องหาที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนะคะ
เขาก็ยืนยันแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่าถ้ามีอะไรไปถามตำรวจเลย
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าอย่าไปกล่าวหาอะไรเขาเพราะเขาเป็นเพื่อนกับกิ๊บจริง
เป็นเพื่อนกับผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
คือถ้าดูจากไทม์ไลน์ในการแชทกันเนี่ยนะ
ตีสองสี่นาทีนี่คือครั้งสุดท้ายใช่ไหม

เราต้องดูว่ากิฟต์เขามีการสนทนาตอบกลับอะไรไปหรือเปล่า
นี่นะฮะสีฟ้านี่คือของแอร์นะมั้งใช่ไหม เนี่ยนะครับ
แต่ทีนี้ตีสองสิบหกคือภาพจากหน้าผับที่ถูกอุ้มมาเนี่ย
เท่ากับว่าตีสองสี่นาทีถึงตีสองสิบหก สิบสองนาทีนี้เนี่ย

ใช่เพราะไม่ตอบอะไรนะคะอย่างที่เห็นหน้าจอที่เป็นแชทกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
หรือถ้าจะย้อนกลับไปก็ตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดที่ทั้งสองคนยังแชทกันอยู่อย่างนี้
ก็นั่นเท่ากับว่าระยะเวลาก็ประมาณแค่สักยี่สิบนาทีได้
แต่กิฟต์หมดสติแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวแบบ ถูกหามออกไปเลยอะ
ก็เหมือนที่ครอบครัวของกิ๊บผู้เสียชีวิตตั้งข้อสังเกตนั่นแหละว่า
จริงแล้วกิฟต์เขาก็เป็นคนเที่ยวกลางคืนดื่มเหล้าอยู่แล้วนะ
และเหล้าเท่านั้นเนี่ยไม่น่าจะทำให้หมดสติขณะที่เห็นในกล้องวงจรปิดอะจะเป็นการมอมยาอะไรหรือเปล่า ครับ
มีข้อมูลจากเพื่อนของผู้เสียชีวิตอีกคนนึงนะครับ
ระบุว่าได้ไปพยายามถามความจริงถึงสาเหตุการเสียชีวิตของเพื่อน
จากหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะหญิงสาวคนนี้เนี่ย
อ้างว่ารู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยพยายามถามว่ารู้จักจริงหรือเปล่า
โดยมีหลักฐานการแชทเอามาให้ดูนะครับเนื้อหาในการสนทนา กับหญิงสาวที่ชื่อแพรวนภา
ซึ่งถามกลับมาว่ารู้จักผู้เสียชีวิตดีแค่ไหนเหรอ
รู้หรือไม่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็เสพยาเสพติดเกินขนาดจนน็อกแล้วก็เสียชีวิตไปเองนะ
ไม่ได้มีใครฆ่าไม่มีใครฆ่าซึ่งเพื่อนของผู้ตายก็ถามกลับไปว่า
อ้าวถ้าน็อกยาจริงแล้วทำไมตอนนั้นน่ะไม่พาไปส่งโรงพยาบาลอะ
พาขึ้นกระบะแล้วไปทำร้ายไปข่มขืนไว้ทำไม
แพรวนภาก็ตอบกลับมาอีกว่าก็ผู้เสียชีวิตถูกเพื่อนทิ้งจนไม่มีรถกลับไง
ถ้าเป็นคนดีจริงทำไมถึงถูกเพื่อนทิ้ง
เนี่ยเพราะเสพยาเกินขนาดเองไม่ได้ถูกฆ่า
หลังจากนั้นก็มีคลิปเสียงของ แพรวนภาที่เล่าเรื่องให้คนรู้จักกับผู้ตายฟังนะฮะ
ซึ่งในคลิปเสียงระบุว่าผู้เสียชีวิตถูกเพื่อนทิ้งไว้ในสถานบันเทิง
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้พากลับไปด้วย
แต่มาเสียชีวิตไปเองเพราะน็อกยา
โอ้โหเพื่อนของน้องกิฟต์นี่แบบไม่พอใจมาก
โดยที่เขาไม่สามารถมาอธิบายความจริงได้
มาหาว่าเขาเนี่ยเสพยาเสพติดเกินขนาดจนตายเอง

พอมันดมเคอะไรเงี้ย เออ แล้วมันคือมันสลบอะแล้ว
เป็นเสียงของเพื่อนของผู้ตายที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาได้พยายามไปสอบถามความจริงของผู้หญิงคนนี้
ที่บอกว่ารู้จักกับผู้ต้องหาแล้วก็ยืนยันว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ไปฆ่านะ
ค่ะแต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่ายังต้องรอต้องรอการชนะสูตรก่อน
เพราะว่ามีการเอาชิ้นส่วนก็คือที่ตับของผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้แล้ว
คนเนี่ยเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนข่มขืน อีกคนนึงบอกว่าไม่ได้ข่มขืนแต่ ครับ
เป็นเจ้าของรถเป็นคนขับรถไป ก็โดนข้อหากันไปนะคะแต่คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นที่ว่าอันนี้เนี่ยนักข่าวของเราคือลงพื้นที่ไปจากสถานบันเทิงตามไปจนถึงลงที่เป็นจุดพบศพน้องกิฟต์ อ่า
ก็ไปดูเส้นทางเลยว่าเส้นทางมันผ่านตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านน่าสนใจตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนไปแจ้งกู้ภัยเองนะ

เพราะเขาตื่นมาในล้งตรงนั้นตื่นสายแล้วนอนอยู่ข้างน้องกิฟต์
หันไปเห็นอ้าวน้องกิ๊บตายแล้ว
ตื่นมาแล้วตกใจ ใช่คือนอนอยู่กับน้องกิ๊บด้วยกันในจุดนั้นในลงตรงนั้นน่ะ จุดที่พาเขาไปข่มขืน
คือตื่นช้ากว่าใครเพื่อนตื่นมาแล้วเห็นน้องกิฟต์เอาเสียชีวิตตกใจ
รีบไปแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบว่าน้องกิ๊บเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเสียชีวิต
อันนี้เป็นคนในพื้นที่เป็นชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมนะคะ

ว่าจากจุดที่เป็นสถานบันเทิงที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปถึงจุดที่เป็นล้งที่น้องกิ๊บเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ผ่านเส้นทางอะไรยังไงบ้างทีมข่าวของเราไปสำรวจเลยค่ะ
ผับนี้นะคะอยู่ใจกลางเมืองจันทบุรีนะคะ
มีถนนเป็นซอยเล็กล้อมรอบอยู่อะค่ะ
ทางเข้าออกมีสองทางหน้าร้านกับหลังร้าน
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าคนร้าย
พาน้องกิฟต์ออกจากร้านไปขึ้นรถที่ลานจอดรถด้านหลัง
ก็คือออกไปทางหลังร้าน
หลังจากนี้เนี่ยไม่รู้ละว่าใช้เส้นทางไหน
เพราะมันมีหลายเส้นทางค่ะคุณผู้ชม
มุ่งหน้าไปยังถนนหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสะแก้ว
ตรงไปทางจังหวัดสะแก้วก็จะผ่านอำเภอมะขาม
ไปจนถึงทางเข้าแหล่งท่องเที่ยว
ชุมชนทุ่งเพลก็ประมาณห้ากิโล อืม

เลี้ยวขวาไปอีกสามร้อยห้าสิบเมตรข้ามสะพานคลองทับหมาก

ถึงจุดที่คนร้ายข่มขืนแล้วก็เป็นจุดที่พบศพน้องกิฟต์
คือก็อยู่ห่างจากผับไปประมาณสามสิบเจ็ดกิโลเลยนะ
ถ้าดูระยะเวลาเดินทางสี่สิบนาทีได้

ใช่สี่สิบนาทีเลยค่ะ
ลงที่เกิดเหตุค่ะไปดูจุดนี้กันหน่อย
ก็คือทำไว้เก็บผลไม้นะคะ
ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวมีห้องนอน
มีห้องน้ำก็คือเป็นห้องสำหรับคนเฝ้าผลไม้อะค่ะ
ข้างในก็เป็นห้องที่เจ้าหน้าที่พบศพน้องกิฟต์
ลงนี้นะคะอยู่ที่หมู่เจ็ด
บ้านตะบกเตี้ยตำบลฉมันอำเภอมะขาม
ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนหรอกคุณภาคภูมิ

เส้นทางเข้าบริเวณรอบก็มีแต่สวนมีแต่ภูเขา
บ้านคนจะอยู่ห่างแบบห่างไปไกลมากอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้

ผู้ต้องหาทั้งสี่คนอยู่แถวนี้กันหมดเลยนะคะ

ใช่เป็นคนแถวตำบลฉมันกันหมดเลยอะค่ะ
โดยเฉพาะในบอลที่เป็นเจ้าของรถ
แฟนในบอลอยู่ตรงนี้เลย

ล้งที่เกิดเหตุก็เป็นของหนึ่งในสี่คนร้าย

ทีมนี่แหละเป็นคนไปแจ้งกู้ภัยว่าน้องกิ๊บเสียชีวิต
คือเหมือนกับว่าทีมเนี่ยนอนอยู่กับน้องกิฟต์ตื่นสายไง
มาเห็นน้องกิ๊บเสียชีวิตแล้วคงตกใจ

ไม่น่าจะเป็นการตั้งใจก่อเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า

เนี่ยค่ะลองฟังเสียงชาวบ้านดูหน่อยค่ะ
คนแจ้งความน่าจะเป็นเจ้าทีมเนี่ย

แจ้งกู้ภัยก่อน ให้มาตรวจสอบ ลุงแปลกใจไหมว่าทำไมผู้ต้องหาไปแจ้งความเอง กู้ภัย อ่า ความ

เพราะคนเราถ้าไอ้โรคนั่นก็เป็นของ

ความแล้วมันจะทำไง ใช่ไหมมันก็ต้อง
ไปแจ้งเนอะไม่ได้
ฆ่าหรือเอาอะไรมั้งหรือยังไงเราก็ไม่ไม่แน่ใจนะในมุมมองของลุง

มุมมองส่วนตัวว่ามันไม่คงไม่ตั้งใจ

อีกเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเขาก็ต้องไปสืบเอา

ไอ้ที่มันที่ที่ว่ามันทำเนี่ยมันมันไม่เคยมีวิ
ความเก่าเล่าอย่าไปตีรันฟันแทงหรืออะไร
หรือเคยมีก่อยกรรมอะไรมาก่อนมันมันไม่เคย
ประวัติทุกคนประวัติ
คือไอ้สามคนน่ะลุงไม่รู้แต่ไอ้เจ้า
เจ้าเจ้าของโรงไอ้เจ้าทีมเนี่ย
พอเราลุงรู้มาว่านิสัยมันไม่มีไม่
ไม่เคยไงอีกสามคนก็ไม่ก็ไม่เคยได้ยินประวัติอะไรมากมายเนอะเราก็ไม่
อาจจะมีไม่อยากทำงานบ้างหรืออะไรเนี่ย
ไม่ค่อยทำงานไม่ค่อยอะไรก็มีบ้าง

เมื่อสักครู่นี้ฟังข้อมูลจากตำรวจสพมะขาม
ที่ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญในรายการถามตรงนะ
ตำรวจก็บอกว่าดูแล้วเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ต้องหาสี่คนเนี่ย

ไม่น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปถึงคดีตามฆ่าล้างแค้นปิดปาก

ค่ะเพราะว่าในจุดเกิดเหตุเนี่ยก็พบถุงยางอนามัยอยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็กระแสข่าวที่บอกว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
เป็นแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบครับ
ก็มีการออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่
แต่ว่าทางญาติของผู้ต้องหาของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ใจทั้งไปตรวจสอบพบว่าน้องกิฟต์มีบัญชีเข้าออก เงินเป็น
บัญชีหนึ่งเป็นล้านมีหลายบัญชี
ซึ่งปกติมีแต่มาขอเงินทางบ้านด้วยซ้ำนะ

หรือว่ามันมีอะไรทำให้เสียชีวิตมากกว่านั้น ค่ะ
ไม่ใช่คดีความธรรมดาญาติเขาติดใจสงสัย
โดยเฉพาะหญิงสาวในภาพจากกล้องวงจรปิดของผับที่ตัวเมืองจันทร์
ที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวเสื้อสีดำนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็เรียกมาสอบตั้งแต่วันแรกที่พบศพแล้ว
แต่ครอบครัวของน้องกิ๊บบอกว่ามันช้านะ
กว่าจะเรียกมาสอบเนี่ยก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง
ใช่แต่พอสอบแล้วบอกว่า
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักอะไรใครเลย

ก็เลยแจ้งข้อหาแค่ผู้ชายสี่คน
แต่ความจริงแล้วมีผู้ชายแค่สี่คนนี้ไหม
มันมีคนอื่นอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
วันนี้ตำรวจก็เลยเรียกตัวหญิงสาวเสื้อสายเดี่ยว
ที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นถือกระเป๋า
สิ่งของให้กับผู้เสียชีวิต
มาที่สพมะขามนะฮะซึ่งเป็น เจ้าของคดีนะครับ
ก็มียายมีพี่ชายแล้วก็น้าของผู้เสียชีวิตเดินทางมานะครับ

เนื่องจากตำรวจเนี่ยเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม

เออตกลงแล้วมันเป็นอะไรยังไงกันแน่
ซึ่งตำรวจก็อนุญาตให้สอบถามข้อข้องใจอะไรกันได้นะครับ
โดยยายของน้องกิฟต์นะครับ
บอกว่าได้พูดคุยกับหญิงสาว
เสื้อสายเดี่ยวสีดำที่อยู่ในคลิปแล้ว
ก็ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมายังไง
รู้จักกับน้องกิฟต์เป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
หรือว่ารู้จักกับใครในกลุ่มผู้ต้องหาไหม
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็น

ตามที่ถูกกล่าวหาอยู่ในโลกโซเชียล
อ้างว่าบังเอิญแวะมาเที่ยว

แต่ยอมรับว่ารู้จักกับหนึ่งในสี่ผู้ต้องหา
โดยช่วงเวลานั้นเนี่ยที่เห็นตนแบบ
โอ้โหกุลีกูจอเดินถือกระเป๋าอะไรไปส่งเขาถึงรถเนี่ย
ก็เพราะเห็นว่าผู้ตายนั้นอยู่ในอาการที่หมดสติแล้ว

ซึ่งหนึ่งในนั้นตนรู้จักกำลังช่วยกันอุ้มไปอยู่
ก็คิดว่าคงจะรู้จักแล้วมาด้วยกัน

เพราะเห็นว่ากระเป๋าตกอะไรพวกนี้นะครับ

ช่วยถือของไปให้เดินไปส่งถึงรถกระบะ

ไม่รู้ว่าเขาพาไปไหนอะไรยังไงกัน

ตอนที่ไปอยู่ที่ท้ายรถกระบะนะคุณเขียนมาสอน
น้องกิฟต์ยังไม่ตาย

เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องไปขยายผลต่อแล้วว่า
น้องไปเสียชีวิตตอนไหนอะไรยังไงนะครับ

ปากใจเชื่อคำบอกเล่าของผู้หญิงคนนี้นะครับ

ส่วนเรื่องการดำเนินการกับศพของน้องเนี่ย
ของน้องกิฟต์นะครับเดี๋ยวจะฝากไว้ที่ห้องเก็บศพ

จะรอจนกว่าคดีคลี่คลาย

ต้องส่งเสียดูแลลูกอีกสองคนด้วย

เลิกรากับแฟนนุ่มไปนานแล้วนะครับ

พฤติกรรมว่าอ้าวก็ไปเที่ยวเตรไปเที่ยวผับตอนกลางคืน
เพราะญาติเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องกิฟต์
ไม่ได้เกิดจากการที่แบบไปเที่ยวแล้วก็เมาไม้
จนถูกคมขืนแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรด้วยเชื่อว่าถูกวางยา
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจสอบของตำรวจอยู่นะครับ
ส่วนวันนี้ตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนได้เรียกตัวหนึ่งในสี่ผู้ต้องหา
เป็นผู้ต้องหาคนที่อายุสิบแปดปีนะครับ
มาสอบสวนเพิ่มเติมใช้เวลาอีกสองชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ นายสุรสิทธิ์ ใจคำมีนะครับหรือว่านายบอล
อายุยี่สิบสี่ปีผู้ต้องหาอีกคนที่อ้างว่าไม่ได้ร่วมข่มขืนเหยื่อ
แต่ว่าเป็นเจ้าของรถกระบะคันที่ขับออกไปนะครับ
ตำรวจก็ได้เรียกมาสอบเพิ่มด้วย
แล้วก็แจ้งข้อหาสนับสนุนพักพวกร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
มีรายงานว่าในบอลก็รู้จักกับผู้ตาย
ก็คงจะเป็นคนที่ไปกดไลค์อะไรตามที่เขาไปเจอเฟซบุ๊คที่โพสต์กันไว้เก่านะครับ
ผู้ต้องหาอีกสามคนคือนายนัทพงศ์แสนกล้าหรือว่าโอ๊ตอายุยี่สิบสี่ปี
นายปัทวีบุญธรรมหรือทีมอายุยี่สิบสามปีอันนี้เจ้าของลง
แล้วก็อีกคนนึงก็อายุสิบแปดปีนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดนนทบุรีสามคนนี้ถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้อื่นนั้นตกอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ถึงสาเหตุการตายของน้องกิฟต์ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ถูกข่มขืน
ก็ต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่ม
พันธุ์ตำรวจโทจิระเจตชิดภูล
รองผู้กำกับการสืบสวนสพมะขามนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็ออกหมายเรียก
หญิงสาวเสื้อสายเดี่ยวสีดำที่ปรากฏในคลิป
ถือกระเป๋ามาสอบปากคำเพิ่ม
ส่วนเพื่อนสาวอีกสามคนของผู้ตาย
ที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นคนชักชวนผู้ตายออกมาเที่ยวผับ
แต่ว่าช่วงที่เขาถูกอุ้มไปแล้วไม่อยู่กันเลย
หายตัวไปหมดเลยเดี๋ยวตำรวจก็จะเรียกมาสอบเพิ่มอีก

คือทางตำรวจบอกว่าต้องรอ
รอสอบพยานเพิ่มรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด
แล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึงว่ามีใครเกี่ยวเพิ่มหรือเปล่า
โดยเฉพาะเพื่อนของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตนะคะ

นะคะทางครอบครัวของน้องกิ๊บก็สงสัยว่าเอ๊ะไปเที่ยวด้วยกัน
น้องกิ๊บเสียชีวิตแล้วก็ทำไมยังเงียบกันอยู่
หายไปไหนกันรู้เห็นเหตุการณ์กันด้วยไหม
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่เขาไปเที่ยวด้วยกันในคืนนั้นแหละค่ะ
เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขาไปเที่ยวด้วยกันจริง
แต่เขามารู้ข่าวอีกทีว่าน้องกิฟต์เสียชีวิตก็คือช่วงสายของอีกวันหนึ่ง
แล้วรู้ก็เพราะหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นคนบอก
ใช่เป็นคนทักกันไปในโซเชียลเหมือนกับไปกดไลค์รัวก่อนส่งสัญญาณก่อน
แล้วก็อินบ็อกซ์เข้าไปว่าเนี่ยเพื่อนเสียชีวิตแล้วนะลองไปดูที่โรงพยาบาลสิเนี่ย
เรามีข้อมูลที่เป็นหน้าจอการแชทกันด้วยเนี่ยค่ะ
นี่เป็นข้อความที่นายณัฐพงศ์หรือโอ๊ตนามสกุลแสนกล้าคนนี้อายุยี่สิบสี่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
เขาคุยกับเพื่อนของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตนะคะ
เหมือนกับเขาส่งสัญลักษณ์ไปก่อนกดไลค์รัวๆกันก่อน
แล้วก็อินบ็อกซ์เข้าไปบอกว่ากิ๊บเสียชีวิตแล้วนะ

ก็แสดงว่าเพื่อนของน้องกิฟต์รู้จักกับผู้ต้องหาเลย
นั่นน่ะสิเพื่อนของน้องกิ๊บบอกว่าเขาไปเที่ยวด้วยกัน
เขาแยกย้ายกันกลับคือเขากลับก่อนน้องกิฟต์
เขาก็ให้ข้อมูลกับเรานะคะแต่เขาขอไม่เปิดเผยชื่อ

เขายืนยันว่าไม่รู้จักกับโอ๊ตนะ
ไม่รู้จักกับผู้ต้องหาคนอื่นด้วยนะ

เขาก็ยอมรับว่าไปเที่ยวด้วยกันกับน้องกิฟต์จริง
แล้วก็ไปกับเพื่อนรุ่นพี่คนอื่นด้วยไปกันสี่คน
เริ่มจากไปนั่งร้านกันก่อนแล้วก็พอดึกก็ไปต่อผับ
กลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปทักในผับอะนะ

หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหารู้จักกับน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตด้วย
แล้วทุกคนก็ดื่มกันปกติจนตีหนึ่งกว่า
น้องกิฟต์ก็เดินไปทักเพื่อนโต๊ะอื่นส่วนตัวเองเนี่ยจะกลับ
ก็เลยแชทไปหาน้องกิ๊บว่าจะกลับแล้วนะขอกลับก่อน
ลองฟังเสียงเพื่อนน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตดูนะคะ
น้องก็ไปโต๊ะอื่นแล้วตอนหลังหนูอยู่กับพี่สาวหนูสองคน
หนูก็เลยทักแชทไปถามน้องแบบว่ากลับแล้วนะตอนตีหนึ่งสี่สิบสี่อะค่ะ
ทักแชทไปถามน้องว่ากลับแล้วนะแล้วน้องก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะค่ะ
แล้วหนูก็เลยประมาณตีหนึ่งห้าสิบห้าหนูก็เลยบอกกับน้องว่าน้องอยู่ที่โต๊ะนะ
เดี๋ยวพี่ห้ามไปไหนนะอยู่ที่โต๊ะเป็นเพื่อนพี่สาวพี่หน่อย
อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยตัดสินใจเดินออกไป
ตอนนั้นน้องก็ก็ยังมีสติปกติ จากนั้นเราก็ไม่เจอน้องเลย
หนูก็ไปรอน้องที่รถแล้วหนูก็ชักทักแชทไปบอกน้องอีกทีอะ
ตอนประมาณตีสองสิบสี่ค่ะทักไปบอกว่าพี่รออยู่ที่รถ
พี่เคลียร์บินที่โต๊ะหมดแล้วนะแล้วก็กดอย่างนี้ไปสองรอบค่ะ
แล้วก็ทักไปบอกกับพี่สาวตัวเองว่ารออยู่ที่รถง่วงค่ะ
แล้วหนูก็หลับในรถหน้าฝั่งจันทร์นะคะ
คือมันจะคนละที่กับผับ
นี่ค่ะน้องผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเพื่อนกับน้องกิ๊บผู้เสียชีวิต
แล้วก็ยอมรับว่าไปเที่ยวด้วยกันในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลย
ตัวเองไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใส่เสื้อสีดำ
แล้วก็ช่วยถือกระเป๋าพาน้องกิ๊บขึ้นรถกระบะไป
ก็บอกว่ามันก็เหมือนกับเป็นธรรมดาของกลุ่มเพื่อนไปเที่ยวด้วยกัน
แต่บางทีก็แยกย้ายกันกลับเนี่ยค่ะ
แล้วตัวเองเนี่ยก็กลับก่อนน้องกิฟต์
ก็ก็ที่คนเขา
คิดว่าหนูอะอยู่ในคลิปแต่หนูบอก
มีอะไรอยากจะพูดกับน้องเป็นครั้งที่สุดท้าย
ตัวเองแล้วก็รักน้องเนาะ ใช่ค่ะ มีอะไรอยากจะพูดกับน้องไหมครับครั้งสุดท้าย อ่าครับ
ก็มีท่านผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามานะคุณเขียนมาสอน

อย่าลืมดูเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดในผับในครั้งนี้ด้วยว่า

แล้วก็มีคนที่เขาเคยประสบเหตุแบบนี้นะ
วันนี้เขาโพสต์ในสังคมออนไลน์นะ
เป็นผู้หญิงบอกว่าเขาก็เคยถูกมอมยาในผับแห่งนี้
แต่ว่าวันนั้นรอดมาได้นะครับวันนั้นรอดมาได้นะครับ
ส่วนญาติยาดของผู้เสียชีวิตนะครับ
ญาติของน้องกิฟต์วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

น้องกิฟต์นี่เป็นคนจังหวัดตราดนะครับ
แล้วก็มีญาติญาติอยู่นะฮะ
ที่จันทบุรีนี่ก็มีนะ
แต่ว่าที่จันทบุรีเนี่ยคือเขาไปเที่ยวนะครับ
แต่ว่าบ้านจริงเนี่ยอยู่ที่ตราดนะครับ

ผู้สื่อข่าวไปที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
บ้านเกิดของน้องกิฟต์วัยยี่สิบเอ็ดปี
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ท่านชมนะครับ
คุณวัชรีก็ไปเจอคุณตานะฮะ

อายุหกสิบห้าปีแล้วนะครับ
ก็เป็นกงของน้องกิฟต์หรือว่าคุณตานะครับ
ก็อยู่ที่บ้านที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำในชุมชนนะครับ
คุณตาบอกว่าวันนี้คุณยายเข้ากรุงเทพตั้งแต่เช้านะฮะ
ก็นี่แหละครับเมื่อสักครู่นี้ก็มาออกรายการถามตรง
คุณจอมขวัญด้วยทางไทยรัฐทีวี
คุณตาบอกว่าคุณยายไม่อยากนั่งรออยู่ที่บ้านเฉย
อยากให้เรื่องนี้ถูกจับตามากที่สุด
จะได้เร่งรัดการทำงานของตำรวจ และครอบครัวยังข้องใจเรื่องของเพื่อนหลานสาวที่ไปเที่ยวด้วยกันในคืนนั้น แต่ตอนเกิดเหตุหายไปหมด จนตอนนี้หลานสาวเสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะ
ยังไม่มีเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันสักคนหนึ่งเลย
ติดต่อมาที่ญาติญาติ ก็เลยเชื่อว่าเพื่อนต้องมีส่วนรู้เห็น
อีกประเด็นหนึ่งที่คุณตาติดใจนะครับก็คือวันเกิดเหตุ
ทำไมหลานสาวถึงสลบไปขนาดนั้นซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าถูกวางยา
ข้องใจที่ว่าเป็นไงถึงว่าเมาปุ๊บไปเลยอะไรเงี้ย เพื่อนๆเขาก็ว่ากิ๊บนี่กินเหล้ากินอะไรเก่งไม่เคยถึงขนาดนี้ อันนี้ก็ว่าล้มปุ๊บไปเลยแล้วก็หามออกมาเนี่ย จะโดนวางยาวางอะไรหรือเปล่าอะไรเนี่ยแต่เพื่อนอีกคนเขาว่าก็ไปที่

เพราะว่าญาติคนอื่นมาไทยรัฐทีวีนี่แหละมาออกรายการถามตรงนะคะ
ของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตนะคะนายประทีปปิยะพาคุวัฒน์
อายุสี่สิบสองปีนะคะก็บอกว่าถึงแม้ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้แล้ว
เนี่ยแต่ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าจริงแล้วน้องกิ๊บ
เสียชีวิตเกิดจากอะไรสาเหตุคืออะไรมันค่อนข้างช้า
พอสมควรแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่ถือกระโปรงกระเป๋าไปให้อะค่ะ
ที่ถูกวิจารณ์ว่าตกลงเป็นใครอะไรยังไง
น้าของน้องกิ๊บบอกว่ากว่าตำรวจจะเรียกมาสอบ
มันหลายวันนะคะไม่ใช่เกิดเหตุปุ๊บดูกล้องวงจรปิดปุ๊บ
แล้วก็เรียกมาสอบเลยคือปล่อยให้เวลามันผ่านไปหลายวันพอสมควรนะคะ

ไอ้มอมยานี่น่ามีส่วนอารมณ์โซ่มันแน่ๆอืม
ไปถึงขนาดนั้นแล้วสี่คนแต่จะทำกี่คนน่ะ
เดี๋ยวรอผลจากการผ่าชนสูตรก่อนว่ามันยังไง
เกิดจากอะไรติดใจเรื่องนี้มากที่สุด
นอกจากนี้ยังติดใจเรื่องของ แก๊งเพื่อนของผู้ต้องหาค่ะ
เขาก็ยอมรับว่าเอาตัวน้องกิ๊บไปไว้บนรถกระบะ
แล้วก็กลับไปนั่งในร้านอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
จากนั้นเนี่ยเพื่อนที่อยู่ด้วยกันหกเจ็ดคนหายไปไหน
คือเขาไปกันหกเจ็ดคนกลุ่มผู้ชาย
แต่ที่ตำรวจจับได้เนี่ยแล้วก็นำตัวไปทำแผนเนี่ยก็สี่คน
ทางครอบครัวของน้องกิ๊บก็เลยสงสัยว่ามันทำร่วมกันก่อเหตุในสี่คนจริงหรือเปล่า
หรือมีคนอื่นร่วมด้วยเพื่อนคนอื่นเกี่ยวไหม
อีกหนึ่งประเด็นค่ะคือหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เอานาฬิกาข้อมือมาคืนให้กับญาติน้องกิ๊บ
ญาติก็ถามว่าอ้าวเอามาได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าตำรวจบอกให้เอามาคืนให้ญาติ
คุณน้าของน้องกิฟต์ก็เลยบอกว่าอ้าวนาฬิกานี้มันเป็นนาฬิกาข้อมือของน้องกิฟต์อะค่ะ

ทำไมตำรวจถึงให้คนอื่นไปรับมาแล้วเอามาคืนญาติ
ทำไมไม่ติดต่อญาติทั้งที่ก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อยาดของน้องกิฟต์อยู่แล้ว
ชีวิตเนี่ย ซึ่งมันแปลกไปว่าทำไม เจ้าหน้าที่ ตำรวจไม่เก็บรักษาไว้ซึ่งเป็นของกลางของคนตายเนี่ย แต่ส่งมอบให้เพื่อนซึ่งไม่ใช่ญาติ ไปเก็บรักษาไว้ เพียงแค่เซ็นชื่อรับไป นาฬิกาก็ไม่ได้ไปเจอที่ห้องเจอนะแต่มันอยู่ที่คนตายแล้วถอดให้
ส่วนเรื่องราวชีวิตของน้องกิฟต์นะครับ
ญาติบอกว่าปกติเป็นคนร่าเริงคุยเก่งขยันทำงาน
กิฟต์กำพร้าพ่อกับแม่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
แม่เสียชีวิตตอนห้าเดือนเท่านั้นนะฮะ
แล้วพ่อก็มาเสียชีวิตตามไปก็อยู่กับตากับยายมานะครับ
แล้วก็ไปอยู่กับน้าก่อนจะไปทำงานที่จันทบุรีนะฮะ

หลังจากน้องกิฟต์เสียชีวิตทางครอบครัวตอนนี้ก็ติดต่อทางวัดไว้แล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้นำศพมาทำพิธีนะครับ
จะรอให้คดีเนี่ยคลี่คลายก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็แค่เตรียมเรื่องของรูปต่างที่จะเอามาตั้งไว้เวลาที่จะบำเพ็ญกุศลศพนะ

คือเบื้องลึกเบื้องหลังมันจะเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้
ต้องรอการขยายผลของตำรวจด้วยญาติเขาติดใจสงสัยมาก

แต่ไอ้สี่คนเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าข่มขืนเขาแล้วจะทำไปสู่เขาตายหรือไม่ตาย
ตามที่มันอ้างว่าไม่ได้ทำให้ตายไป เมายาตายหรือว่าน็อกตายช็อกตายก็แล้วแต่เนี่ย
แต่การที่เป็นผู้ชายนะแล้วไปข่มขืนผู้หญิงเนี่ยมันก็มันก็เลวมากพออยู่แล้วเนี่ย
แต่นี่ผู้หญิงเขาเมาเมาแบบสลบเหมือดไม่ได้สติเลยมันยังไปข่มขืนเขาได้สี่คนสามสี่คนเนี่ย
ก็เนี่ยค่ะก็เหมือนที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอเหมือนกันแหละว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงเมาอยู่ในสถานที่เที่ยวแบบเนี้ย
คุณควรจะพาเขาไปโรงพยาบาลหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่หาคนมาช่วยเหลือไม่ใช่ยิ่งไปซ้ำเติมเขาแบบนี้ ครับ
ทีนี้ญาติของน้องกิฟต์เขาก็ติดใจนะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของพี่ชายของคุณยายของน้องกิฟต์นะคะฟังเสียงพี่ชายน้องกิฟต์ดูก่อนค่ะ
ก็ถามนะครับว่าทำไมมันหลายวันแล้วทำไมถึงเพิ่งมาติดต่อญาติ ทำไมวันสองวันถึงไม่มาติดต่อ เนี่ยเขาก็บอกเขามาให้การอยู่เรื่อยๆครับ
แต่ถามผมระหว่างที่ผมอยู่โรงพัก ก็เพิ่งเห็นเขาวันวัน
วันแรก ในมุมมองของพี่พี่ดูแล้วเชื่อจะเชื่อคำพูดเขาไหม
เชื่อ เพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขารู้จักกับกลุ่มพวกนั้นแต่ไม่สนิท

เหมือนเขาเนี่ยไปท่องบทมา ครับ นิ่งมาก
ก็คงจะเตรียมตัวไว้หลายวันแล้วล่ะตั้งแต่ก็น้องเกือบจะอาทิตย์แล้ว
น้องที่น้องเสีย ครับเขาคงจะเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว
อยากจะให้น้องได้รับความเป็นธรรมยังไงบ้าง
ถึงที่สุด ครับแล้วก็ เนี่ยก็อยากให้น้องได้รับความเป็นธรรมนะ
จะได้เอาน้องกลับบ้านแล้วจริง พออยู่มาหลายวันแล้วไง
มันรับไม่ได้ครับ มันมันรับไม่ได้มันไม่ใช่คนทำอะ
คนก็ไม่ทำกันอย่างเงี้ยถ้าคนเขามีจิตใจดีๆก็ไม่ทำกันอย่างเงี้ย
นี่คือพี่ชายของน้องกิฟต์นะคะเจอในห้องแต่งตัวเมื่อสักครู่นี้
ก่อนออกรายการถามตรงพี่ชายของน้องกิฟต์ก็บอกเลยว่า
น้องสาวผมคนเดียวน้องคนเดียวของผม จะตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด
เนี่ยค่ะทีนี้คุณยายของน้องกิฟต์ค่ะก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอยากจะให้น้องได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็บอกว่าญาติของฝั่งผู้ต้องหาติดต่อมาทางญาติของน้องกิฟต์จริง
บอกว่าอยากจะขอขมาแต่คุณยายบอกว่าไม่ต้องมาขอขมาไม่ให้อภัยค่ะ
เพราะสิ่งที่ทำมันรุนแรงเกินไป
ไม่ต้องขอฉันไม่ได้แบบว่าจะไม่ให้อภัย
เพราะไม่ได้ทำฉันตายทำหลานฉันตายไปขอหลานฉัน
ถ้าขอไปขอศพ

มันโหดเหี้ยมเกินไป

ก็ตอนนี้เนี่ยญาติของน้องกิฟต์ก็บอกว่า
ก็เหมือนกับมีลางร้ายเหมือนกันนะคุณภาคภูมิ

คือช่วงคืนที่เกิดเหตุเหมือนน้องกิ๊บเขาก็แชทคุยกับเพื่อน
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวคืนนี้คืนสุดท้ายแล้ว

จะเลิกเที่ยวแล้วคืนสุดท้ายจริง
เนี่ยค่ะก็มาเกิดเหตุนี้น้องกิ๊บก็เสียชีวิตนะคะ
ก็เป็นคืนสุดท้ายของเธอจริงนะฮะ

นี้มันเป็นสามสเต็ปนะผมว่านะ

หนึ่งก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะไอ้พวกนี้สามสี่คนเนี่ย
มอมเหล้าเขาแล้วจะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วก็พาเขาไปข่มขืนจนเขาเสียชีวิต
สองไม่ได้มีแค่ไอ้สี่คนนี้ มีคนอื่นที่ช่วยกัน

กับอีกเรื่องหนึ่งเอาแบบที่ญาติเขาติดใจสงสัย
แต่มันมีอะไรมากกว่าเรื่องข่มขืนหรือเปล่า

มีเรื่องอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรเยอะแยะหรือเปล่า
อันนี้ญาติเขาติดใจสงสัยมากนะครับ

ก็ต้องฝากตำรวจกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ด้วย

พื้นที่แห่งนี้สถานบันเทิงแห่งนี้

มันเป็นธุรกิจสีเทาอยู่แล้วอืม

คุณก็ปล่อยให้เขายกกันไปอยาก
จะไปไหนก็ไปผ่านรอปภหรือว่า

ก็ให้เขาเดินกันไปอยากจะขึ้นรถลงเรือไปไหนก็ปล่อยให้เขาไป

แล้วคุณภาคภูมิคะเขาไม่ได้เปิดผับกันแบบเงียบไง

เป็นผับดังในจังหวัดในพื้นที่

ตีสองตีสามแล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วหลายคนที่บอกไงไม่ใช่ครั้งแรก เนี่ยวันนี้คดีดังขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่เห็นการตามไปจัดการกับกับเธคกับผับแห่งนี้เลยว่าจะเอายังไงบ้างเนี่ย
ตามให้ต่อประเด็นนี้นะคะทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวที่ต้องรอก็คือรอผลการชนะสูตรก็จะได้รู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรนะคะ